แต่เป็นในแบบรุ่นจิ๋วค่ะ
ก็มาพร้อมกับสไตล์ที่เป็นแบบแฟชั่นนิสต้าเลย

เริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่าน่ารักมากเลยนะคะ
น้องโรฮาค่ะลูกชายวัยขวบเศษ

อ้วนรังสิตกับคุณแม่นางแบบสาวเกาหลีไงที่หลายคนเรียกกันติดปากคุณแม่มะม่วง

กรอยยิ้มพิมพ์ใจกันมาเลยตาชั้นเดียวแหละ

แบบว่าหลายคนก็บอกว่าจริงเป็นสไตล์โอป้าเนาะ

ชาวนงชาวเน็ตบอกว่าถูกใจมากนะคะ

แล้วแต่ละเซตนะคุณพ่อคุณแม่เขาจัดแฟชั่นชุด

น่ารักมากเลยอย่างกับถ่ายแบบทุกวันเลย

นี้ชุดสปอร์ตยืนเท่เป็นไง

ล้วงกระเป๋าในสวนอะไรอย่างนี้นะคะ
หรือว่าถ้าเผลออยู่ในสวนดอกไม้
นั่งหม่ำข้าวอะไรแบบนี้ชูสองนิ้วสู้ตายก็น่ารัก

กินหมดแล้วงับอะไรอย่างนี้น่ารักนะ

ต่อกันที่หนุ่มน้อยบ้านนี้กันหน่อยค่ะ
น้องอคินค่ะคุณผู้ชมบ้านนี้ก็น่ารักนะคะ
น้องอาคินเนี่ยสี่ขวบแล้วเป็นในแบบสุดหล่อมาสเท่
ลูกชายคนโตของแม่เนยนะคะ
มาแบบหล่อสะอาดสะอ้านเลย
เอามือล้วงกระเป๋ามองกล้องนี่เป็นไง

ระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะคะ

แม้กระทั่งว่าแต่งตัวรับบทเป็นคุณหมอก็มีเหมือนกันนะ

คุณผู้ชมนี่เป็นไงป่วยตรงไหนคะป้าแจ๊ค

หลายคนบอกว่าอยากจะเข้าตรวจหัวใจกับคุณหมออคินเหลือเกินนะคะ

มีก้าลูกชายฝาแฝดของคุณพ่อสุดหล่อ

มีคุณมากกี้ตอนนี้โตวันโตคืนเลย
อินเนอร์ความหล่อสไตลแรปเปอร์ตามพ่อมาติดเลย
อันนี้ภาพตอนเป็นเบบีนะตอนนี้โตแล้วนะจ๊ะ

ใส่เสื้อตัวใหญ่เพราะว่าพ่อเป็นฮิปพอปนะฮะ
โพกผ้าด้วยใส่แว่นดำมีรองเท้าคูด้วย

ยิ่งแฟชั่นเซ็ตล่าสุดคุณดูสิคะโอ้เท่จริง
คุณพ่อคุณแม่พาล่องเรือไปแชะภาพกันไป
นี่เป็นไงเทพล่าน้องนะฮะ
เห็นเลยว่าเดี๋ยวโตมาพี่มิก้าเนี่ยจองตำแหน่งเลย
ว่าที่ซุปเปอร์สตาร์ตามรอยคุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพขนาดตอนหลับเขานะ

เท่ปะล่ะ
เท่มากตั้งแต่หัวจะเท้าเลยลูก
เออเอ็นดูทั้งแว่นทั้งหมวกนะ
ถูกต้องนะคะแล้วลูกดารานี่มีน่ารักกันหลายคนนะคะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าค่ะเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจัดให้แน่นอน